แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
แล้วก็เชอรี่เช่นเคยค่ะ เจอกันเป็นประจำเช้าๆแบบนี้นะคะ
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ จะบอกเล่า เก้าสิบ
เราสองสาวบันเทิงไทยรัฐแบบนี้ก็ได้นะคะ
เอาล่ะค่ะอย่างที่บอกไปนะคะก็เป็นข่าวคึกโครมนะคะ

กับกรณีที่พี่ปูพงศิษย์เนี่ยแหละค่ะก็ไปทำร้ายร่างกายนะคะ

เมื่อวานนี้ค่ะมีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตนะคะ

เป็นคอนเสิร์ตนะคะก็สามขุนพลเพลงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนางาคารวาลวงคาราบาลรวมไปถึงพี่ปูพงศิษย์
รวมตัวกันนะคะแถลงคอนเสิร์ตจากภูผาถึงทะเลค่ะ
คอนเสิร์ตจะมีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะคุณผู้ชม

โอกาสนี้นะคะพี่ปูพงศิษย์ก็ได้เปิดใจด้วยนะคะ
กับกรณีที่ไปทำร้ายร่างกายนะคะแฟนคลับ

ใช่นะคะที่บุรีรำเป็นผับชื่อดังนี่แหละค่ะ
นั่นค่ะก็เกิดการรุมทำร้ายเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็กาดเกิดกับพี่ปูเนี่ยก็อย่างที่เห็นตามภาพค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็จริงนักข่าว
พยายามสอบถามพี่ปูมาหลายรอบแล้ว

เมื่อวานแถลงข่าวก็เลยสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ฟังพี่ปูค่ะตอบดีตอบเด่นแล้วก็จริงใจด้วยค่ะ
ฉันอีกได้ กวนได้แซวได้แต่อย่านาน มันกดทับมันอึดอัดผมก็ดูข่าวนะ
คนอ่านข่าวคนอะไรก็อ่านไปเรื่อยไม่อ่านข่าวหน้า
ตบผมรับว่าผมประพฤติคลิปนั้น
ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าปฏิเสธก็หมาแล้ว เขาเขาได้มาเจอหรือขอโทษพี่ปูไหมคะ ไม่ไม่เจอไม่ไม่ไม่อยากรู้จัก แปลว่าณวันนี้เรื่องทุกอย่างจบ จบละจบละ
ไปรับโทษตามกฎหมาย ค่ะก็ยอมรับผิดนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะ พี่ปูบอกอ่านข่าวแล้วตบเขาไม่ได้ว่าเราใช่ไหมพี่
ไม่นะคะก็ช่วงนั้นพอดีไม่ได้นำเสนอข่าวนี้พอดีเลยนะคะ
เพียงแปดครั้ง

แล้วก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐวันนี้ตอนเย็นมีกลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ดิฉันไปทำสกรูปพิเศษก่อนพี่ปูพงศิษฐ์จะเกิดเรื่องราวนี้นะ

แหมตัวเองเป็นนักร้องแล้วก็บอกว่าอะไรอย่ามาตีกันในคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่น
แล้วก็จัดบวกซะเองเลยนะฮะ
แต่ก็อย่างที่พี่ปูบอกไปว่าเหตุผลว่าเออแซวได้แต่อย่านานนะฮะ

มีเป็นโรคกดทับด้วยคุณผู้ชมนะคะ